ต่อที่เรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนกันบ้างคุณผู้ชมครับ
สำหรับถัง สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป สิบ บาทก็ตาม
แต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้า
เพราะว่าผลกระทบกับต้นทุนไม่มีเท่าไหร่ครับ
ไม่จำเป็นต้องขึ้นราคาอาหารช่วงนี้
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันแรกที่คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน
โดยถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม ขึ้นราคา สิบ บาท
อย่างทางนี้ปกตินันทวันผู้จรัสแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
แต่ตั้งแต่วันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา นันทวันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่มขึ้น
เพราะราคาขายปีกก๊าซขนาด สิบห้า กิโลกรัม
ขึ้นมาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อถัง
แต่นันทวันก็ไม่คิดขึ้นราคาอาหารปรุงสำเร็จค่ะ

ถ้าสิบบาทก็ยังจะก็จะลองใช้ไปก่อน
ก็ยังใช้ราคาปกติไปก่อน
แต่ถ้าขึ้นมากไปกว่านี้
ก็คงจะต้องคิดแล้วค่ะว่า

ว่าจะเพิ่มหรือเราจะลดปริมาณลงอะค่ะ จะเพิ่มราคาขึ้นหรือว่าจะลดปริมาณของลงสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารตามสั่งหนึ่งจานจะมีต้นทุนราว ยี่สิบเก้า บาท
ไม่เหมารวมค่าใช้จ่ายอื่น
จำหน่ายในราคาจานละ สี่สิบ บาท
มีลูกค้าเฉลี่ย หนึ่งร้อย คนต่อวัน
บวกลบแล้วตกกำไรวันละประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทค่ะ
ก็พอให้ร้านมีเงินทุนได้ซื้อของในวันถัดไป
ซึ่งต้นทุนค่าใช้จ่ายเรื่องก๊าซหุงต้ม
ปัจจัยหลักที่จะขอขึ้นราคาอาหาร
ในภาวะเศรษฐกิจยังไม่ดีนัก
กรมการค้าภายในประเมินว่าการขึ้นราคาก๊าซรอบนี้
ทำให้ต้นทุนการทำอาหารปรุงสำเร็จต่อจาน
ขยับขึ้นมาเพียง สาม สตางค์เท่านั้นค่ะ
ก๊าซหุงต้มหนึ่งถังที่มีปริมาณ สิบห้า กิโลกรัมนะคะ
เฉลี่ยแล้วสามารถทำอาหารได้ที่ สามร้อย จานค่ะ
แต่ว่าการขึ้นราคาก๊าซหุงต้มในวันนี้ที่ สิบ บาทต่อถังนะคะ
เมื่อเฉลี่ยแล้วจะทำให้ต้นทุนราคาก๊าซ
ต่อการทำอาหารหนึ่งจานนั้นขึ้นมา สาม สตางค์ค่ะ
แต่ว่าทางกรมการค้าภายในก็เชื่อว่าจะไม่เป็นเหตุผล

ฉวยโอกาสขึ้นราคาอาหารในช่วงนี้ค่ะ
ส่วนแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ก๊าซหุงต้มเฉลี่ย

เป็นปกติที่ราคาก๊าซจะขึ้นขึ้นลง
จึงไม่รู้สึกว่าจะกระทบกับต้นทุน

เพราะไม่ต้องการผลักภาระไปที่ลูกค้า

เพราะว่าเขาแบกมามันหนัก
เราเราไม่เสียดายหรอกบางทีเรายังให้ติ๊บไปเลย
แค่นี้มันปริมาณเขาก็ขายอยู่สามสิบสามห้าอยู่แล้ว

ร้านอาหารจะไม่ขึ้นราคาขายอาหารปรุงสำเร็จ
แต่ว่าเคยพบร้านอาหารที่ฉวยโอกาสเพิ่มราคาอาหาร
แล้วอ้างว่าเกิดจากต้นทุนราคาการ์ด
ก็จะเลือกไม่ซื้ออาหารร้านนั้นค่ะ
ถ้าเราไปเจอร้านที่เขาฉวยโอกาสขึ้นราคาเรารู้สึกยังไง
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเนอะ
เพราะเราก็ กินประจำอยู่
ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำมันก็สามร้อย
ทุกคนก็ต้องมีภาระค่าบ้านค่ารถค่าอะไรกัน

ผลการปรับราคาก๊าซรอบนี้
ไม่ใช่เหตุผลที่ผู้ประกอบการจะปรับราคาอาหารเพิ่มขึ้น
โดยส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบการจำหน่ายก๊าซปลีกทั่วประเทศ
ซึ่งหากพบว่าจำหน่ายสูงกว่าที่กำหนด
ผู้กระทำผิดจะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน